มีสถานที่ท่องเที่ยวมาแนะนำกันแต่ต้องรีบกันหน่อยนะคะ
สำหรับทุ่งดอกบัวแดงที่นครสวรรค์ อืม
ต้องบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาระยะสั้นแต่สวยงามสวยสะพรึงจริงๆ
นี่ดูสิ ที่เห็นอยู่เนี่ยจริงคือนาข้าวนะคะ ดูสิฮะ
พื้นที่กว่าหนึ่งร้อยไร่นะแต่ว่าพอหมดช่วงน้ำหลากพอชาวนาเขาทำ
ปลูกข้าวเก็บเกี่ยวกันไปหมดแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงที่ดอกบัวแดงแบบเนี้ย
จะชูช่อชูดอกออกมาสวยแบบสวยมากสวยมาก
ใครขับรถผ่านต้องหยุดทุกรายอะ ค่ะ เออ ดู สิครับ
ไม่น้อยนะคุณผู้ชม แล้วคิดดูนะเราพายเรือเข้าไปใช่ไหม
ใช่ แล้วก็แบบโอ้โหตัวไปประชิดกับดอกบัวแดงอะ
ทุ่งบัวแดงเนี่ยนะคะอยู่ที่บ้านเนินระคัง
ในอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเป็นเขตพื้นที่หน่วยพิทักษ์ป่าเนินระคัง

แต่ว่าเป็นเขตที่ได้รับยกเว้นให้ประชาชนใช้ประโยชน์ทำกินได้
มติของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าแล้วก็พันธุ์พืช
อย่างที่บอกทำนาเสร็จปุ๊บน้ำก็หลากน้ำหลากปุ๊บ
โอ้โหบัวแดงก็ชอบเลยค่ะ
ชูช่อกันสวยงามหลายคนต้องมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึก
ใครที่อยากจะไปนะคะบอกพี่กัดให้ตรงนี้เลย
ตั้งต้นได้เลยที่สี่แยกหน้าค่ายจีรประวัติ
จากนั้นมุ่งหน้าอำเภอท่าตะโกระยะทางประมาณสามสิบกิโลเมตร
คุณก็จะได้เห็นทิวทัศน์สวยงามสุดลูกหูลูกตาแบบนี้เลย
แต่ย้ำว่าต้องรีบกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าเจ้าของแปลงนาเขากระซิบมาแล้วว่า
อีกไม่กี่วันเนี่ยน้ำในแปลงนามันจะลดลงแล้วนะ
แล้วถ้าน้ำลดเมื่อไหร่บัวก็จะเริ่มแห้งตาย
จากนั้นชาวบ้านเขาก็จะเข้ามาปรับพื้นที่
เตรียมทำนาปลูกข้าวรอบใหม่กัน
ถ้าพลาดรอบนี้ต้องรออีกทีปีหน้านู้นเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นใครอยู่ใกล้ใครอยู่ไกลไปได้หมด